นักแสดงแล้วก็ผู้จัดละครอย่างพี่บุ๋มรัญญาพี่แหม่มจินตราแล้วก็พี่ปูนโลกเบี้ยว

นี้ไอ้ยะเตรียมกระดาษปากกาดีกว่าไหม
เขาชวนกันไปเป็นนางฟ้าร่วมงานทอดกระถิ่น
คุณผู้ชมค่ะนี่ที่วัดปฐุมวนารามจังหวัดระนองค่ะ
นี่แต่งเป็นสาวใต้สาวร่อนแร่จังหวัดระนองไปเลยนะ
แต่ละสาวก็แต่งตัวด้วยชุดพื้นเมืองสวยสดงดงามจริง
พี่แหม่มกับพี่บุ๋มเนี่ยใส่มาเลยสีแดงแบบแดงแบบตะโกนเลย
แล้วก็ต้องบอกเลยว่าข่าวนี้มีตัวเลขนะ
เพราะว่าในงานเนี่ยมีการจุดประทัดเอาเลิกเอาชัย
ซึ่งสามสาวรู้ใจชาวเน็ตชาวบันเทิงไทยรัฐของเรา
เอาเลขปลายประทัดมาโชว์ให้เห็นจะด้วยคุณผู้ชม
แล้วเดี๋ยวฟังกันดีนะเพราะว่าปลายประทัดอันนี้เลขมันเยอะมากจริง
ดูไล่ตามกันไปแถวบน
ห้าเก้าสอง ตรงกลางไล่ขยับมา สองศูนย์ แล้วก็แถวล่างค่ะ

เลขเยอะกว่าทั้งขวัญทั้งพี่แจ๊กกะลีนฉันชนะบอกเลยเป็นไงคะ

เก้า สอง สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก สาม เกินกองสลากแล้วนะคะล้ำแล้วตอนนี้